ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ

มีผู้พบศพประภาสบุญทวีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
สถานีอนามัยตำบลปากระวะอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา
พร้อมศพลูกชายสามคนวัยสิบปีสิบสองปีและสิบสามปี
มีเชือกและผ้ารัดคอผูกเรียงกันที่ราวบันไดบ้านรวมสี่ศพ
ถูกมัดมือมัดเท้าและมีผ้าปิดปาก
เป็นที่ตกตะลึงกับผู้พบเห็น
ภายในห้องนอนใหญ่ชั้นบนพบศพเจียมจิตบุญทวีภรรยาของประภาส
ถูกรัดคอด้วยเน็กไทมีเชือกมัดมือมัดเท้าและปิดปาก
ขณะที่ห้องนอนทั้งสามห้องชั้นบนมีร่องรอยถูกรื้อค้น
ผ้าปูที่นอนถูกฉีกเป็นเส้น
บางส่วนถูกนำไปใช้สังหารเหยื่อและทรัพย์สินหลายรายการหายไป
จากหลักฐานที่พบประกอบกับเวลาตาย
คาดว่าเป็นช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพัน
เราไปไหนเนี่ย ก็จะมีสักปากรอเนี่ยครับตามไปเป็นไทยมุงอยู่ด้วยตลอด
ก็หมายถึงว่าสัตว์ปากรอเนี่ยติดตามความเคลื่อนไหวของ
ตำรวจชุดคลี่คลายคดีจนกระทั่ง ตำรวจกองปราบเข้ามา
แล้วก็การสืบสวนเริ่มแคบเข้าสักปากรอก็หายไป
คดีนี้สะเทือนถึงกรมปฐุมวัน
ส่งมือปราบระดับพระการคลี่คลายคดีไล่ล่ามือสังหาร
กระทั่งตำรวจพบผู้ต้องสงสัยมีพระเครื่องของประภาสที่หายไป
เขาให้การว่าได้พระเครื่องหลวงพ่อคงมาจากเรืองศักดิ์
ตำรวจสืบสวนจนรู้ตัวคนร้ายคือเรืองศักดิ์ทองกุล
หรือศักดิ์ปากรอชาวสงขลา
พฤษภาคมตำรวจจับกลุ่มศักดิ์ได้ที่จังหวัดกาญจนบุรีขณะหลบหนี
ศักดิ์เปิดปากสารภาพร่วมมือสงกรานแก้วอุบลเพื่อนซี

หลังได้ข่าวจากลานวัวชนว่าประพาส
ขายวัวชนได้เงินกว่าล้านบาท
มุ่งหวังอยากได้เงินก้อนดังกล่าว
หารู้ไม่ว่ายังไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้น
ค่ำวันเกิดเหตุศักดิ์และสงการขี่รถจักรยานยนต์มาที่บ้านประภาส

เมื่อลูกชายของประภาษณ์กลับมา

ก่อนใช้ปืนจุดสามแปดจี้บังคับ
มัดมือมัดเท้าไปขังในห้องชั้น๒
โดยสงกรานเป็นคนคุม
จากนั้นศักดิ์ลงมาคอยประพาสที่หน้าบ้าน
พอประพาสกลับบ้านทำทีเข้าไปทักทาย

ประพาสหลงกลชักชวนฆาตกรเข้าไปในบ้าน

มัดมือไพร่หลังนำตัวไปขังไว้รวมกับลูกชาย
ผ่านไปชั่วขณะเจียมจิตกลับมาบ้าน
ศักดิ์ใช้ปืนจี้มัดมือมัดเท้าไปขังไว้ที่ห้องนอนชั้นสอง
ข่มขู่ให้บอกที่ซ่อนเงินแต่ถูกปฏิเสธ
จึงพยายามข่มขืนเจียมจิตขัดขืน
ศักดิ์จึงใช้เน็กไทรัดคอจับหัวกระแทกกับพื้น
และบีบคอจนเธอแน่นิ่งไป
แล้วลงมือรื้อค้นทรัพย์สิน
จากนั้นใช้ไฟช็อตประพาสและลูกสองครั้ง
หวังสังหารแต่ไม่สำเร็จ
จึงเปลี่ยนวิธีนำเหยื่อทั้งสี่มานั่งเรียงกันหน้าห้องนอน
ใช้เชือกผูกคอแขวนกับราวบันได
แล้วผลักลงมาจากชั้นสองทีละคน
โดยประพาสเป็นศพแรก
สับปากรอเนี่ยครับเป็นคนจิตใจที่

เป็นคนที่มีปมตั้งแต่เด็ก
คือเขาบ้านเขาเนี่ยเคยถูกโจรปล้น สองถึงสาม ครั้ง
และทุกครั้งที่โจรปล้นบ้านเนี่ยครับ
โจรก็จะจับเขามัด นะครับ
มัดมือไพล่หลัง
ระหว่างตำรวจคุมตัวศักดิ์สอบปากคำ
และทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

แต่ยังมีรอยยิ้มขณะเล่าถึงพฤติกรรมอมหิตของตัวเอง
คดีนี้สารพิพากษาสงกรานจำคุกตลอดชีวิต
ส่วนศักดิ์สารพิพากษาประหารชีวิต
ต่อมาลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต

ส่วนบ้านของประพาสถูกทิ้งร้าง
สิ่งของยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีการเคลื่อนย้าย
หลังพ้นโทษศักดิ์ใช้ชีวิตกับครอบครัวได้ประมาณสามปี
ก่อนถูกลอบสังหารเสียชีวิตกลางถนน